มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาที่มีกลุ่มเด็กแว้น
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปแถวถนนข้าวสาร
ว่าจะไปเล่นน้ำสงกราน ปรากฏว่าขี่กันไปเป็นกลุ่มเลย ครับ
แล้วปรากฏว่ากลายเป็นไม่พอใจตำรวจ
ไม่ชอบให้มาเตือนบอกว่าไม่อยากให้ใครมาสอน
ก็เลยมีปากเสียงกันกับตำรวจและสุดท้ายใช้มีดแทงตำรวจ

ใช่ค่ะจนตำรวจเขาได้รับบาดเจ็บ
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว แล้วก็นำตัวไปฝากขังนะคะ
ค้านการประกันตัวแล้วก็ไม่มีใครไปประกันตัวด้วยนะ

หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งที่มีชื่อว่าแก๊งหนมจีบ
ตำรวจนครบาลสำราญราชควบคุมตัวนายวศินดวงดาราหรือเอิร์ธคนนี้ล่ะค่ะ
เป็นหัวหน้าแก๊งหนมจีบเป็นเหมือนวัยรุ่นเป็นแก๊งโจในพื้นที่นะคะ
พร้อมกับเพื่อนรวมทั้งหมดสี่คน
ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายสิบตำรวจโทนัฐกรปาละตา
ผู้บังคับหมู่กองร้อยควบคุมฝูงชนจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะเดินทางกลับจากปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่พอใจ
ที่ตำรวจเขาไปเตือนเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์
ก็นำตัวไปสารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะคะ
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันนี้ค่ะ สิบแปด เมษายนไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน

แล้วก็รายงานข่าวบอกว่าก็ไม่มีใครมาประกันตัวด้วยล่ะ
ไม่มีครอบครัวไม่มีญาติมาประกันตัวนะคะ
ก็ให้เหตุผลว่าต้องสอบปากคำพยานอีกเจ็ดปาก
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติอาทยากร
พร้อมทั้งต้องรอผลการตรวจพิสูจน์บาดแผลของผู้เสียหายด้วย
สารพิจารณาคำฟ้องแล้วเห็นควรให้อนุญาตฝากขังได้ค่ะ
ซึ่งตามกระบวนการเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์จะมีการควบคุมตัว
ผู้ต้องหาเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ขณะที่เพื่อนที่ร่วมก่อเหตุบางรายซึ่งเป็นเยาวชน
ตำรวจก็นำตัวส่งสถานพินิษฐ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตำรวจแจ้งข้อหา
ฐานร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ซึ่งกระทำการตามหน้าที่และพกพาอาวุธมีด
ไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ